บูซายาฟชื่อนี้เป็นที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ
สำหรับกลุ่มติดอาวุธทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
แต่ว่าในช่วงหลังดูเหมือนว่าจะเงียบหายไปพักใหญ่
แต่ก็กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ด้วยการฆ่าตัดคอตัวประกันชาวแคนาดา
พฤติกรรมการลักพาตัวปล้นเรือที่ผ่านน่านน้ำ
ทำให้หลายประเทศในอาเซียนตอนนี้เริ่มกังวลนะครับว่า
ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะไม่ต่างอะไรจากโซมาเลีย
กลุ่มอบูสยาปนั้นก่อตั้งมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีนะครับ
เคยก่อเหตุรุนแรงมาหลายครั้งก่อนที่จะอ่อนกำลังลงในช่วงหลัง
โดยก่อนหน้านี้กลุ่มอบูสยาปก็เพิ่งที่จะประกาศสวามิภักดิ์
กับกลุ่มก่อการร้ายภัยคุกคามหลักของโลกอย่างกลุ่มไอซิส
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นักท่องเที่ยวชาวแคนาดาได้มีโอกาสพูดกับคนที่เขารัก
คลิปวีดีโอที่กลุ่มอบูสยาปนำออกมาเผยแพร่
ก่อนจะมีรายงานล่าสุดว่าเขาถูกตัดศีรษะเสียชีวิตแล้ว

บนเกาะดาวาวสามารถบันทึกช่วงวินาทีที่เขาถูกลักพาตัวเอาไว้ได้
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้ว
จัสตินทูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดา
ได้ประนามการกระทำดังกล่าว
พร้อมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
เช่นเดียวกับกองทัพฟิลิปปินส์ที่นอกจากจะแสดงความเสียใจแล้ว
ยังยอมรับด้วยว่ามีตัวประกันอีกจำนวนหนึ่ง
ถูกกลุ่มอบูสยับจับกลุ่มอยู่
โดยล่าสุดสื่อท้องถิ่นของฟิลิปปินส์รายงานว่า

ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มอาบูซายับ

ก็ส่งทหารปะทะกับกลุ่มอาบูสยาปบ่อยครั้ง

รัฐบาลอินโดนีเซียโดยนายลูฮุตพันธ์ใจทัน
รัฐมนตรีประสานงานด้านการเมือง

เกี่ยวกับเส้นทางการขนส่งฐานหินในทะเล
ใกล้กับแนวชายแดนติดกับประเทศฟิลิปปินส์
ที่มีรายงานเหตุโจรสลัดมากขึ้นในระยะหลัง
น่ากังวลว่าพื้นที่ดังกล่าวอาจตกอยู่ในสภาพไม่

ที่มีโจรสลัดก่อเหตุบ่อยครั้ง
โดยเรียกร้องให้ชาติที่เกี่ยวข้อง
ลาดตะเวนทางทะเลด้วยกัน
แม้ทางการอินโดนีเซียจะไม่ได้บ่งชี้ว่า
กลุ่มใดอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ

ที่มีฐานที่มั่นทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์

เพราะก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุโจมตี
และลักพาตัวลูกเรือชาวอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ในหน้าน้ำใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์

ก็เคยเรียกฆ่าไทยลูกเรืออินโดนีเซีย

กลุ่มอบูซายาฟก่อตั้งขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
โดยมีเป้าหมายแยกตัวเป็นรัฐอิสระออกจากฟิลิปปินส์
หลังเหตุวินาศกรรมสาวรัฐวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ทั่วโลกตื่นตัวกับการปราบปรามกลุ่มก่อการร้าย
กลุ่มอบูสยาปก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายทำลาย
กลุ่มนี้อ่อนแอลงอย่างมาก
และทำให้ในระยะหลังกลุ่มอบูซยาฟ
มักก่อเหตุโดยอาศัยการลักพาตัวเป็นหลัก
มีการประเมินว่ากลุ่มอบูซยาฟ
น่าจะมีสมาชิกเพียง สองร้อยถึงสี่ร้อย คน
และกำลังขาดการสนับสนุนจากคนท้องถิ่น
เมื่อเทียบกับการก่อตั้งในช่วงแรก
ก่อตัวของกลุ่มติดอาวุธไอซิสในช่วงหลัง
ทำให้มีรายงานว่ากลุ่มอาบูซายับ
ประกาศสวามิพักษ์ต่อกลุ่มนี้
แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ตั้งข้อสังเกตว่า
กลุ่มนี้อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือโดยตรงกับกลุ่มไอซิส
อาจไม่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มไอซิสมากนัก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน